มาดูเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสอูฮัน
หลายคนฟังแบบนี้ตกใจโรสลิน

ไม่ใช่ค่ะมันคือตัวเดียวกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองอูฮันเท่านั้น

เรียกให้เข้าใจง่ายขึ้นเห็นภาพกันง่ายขึ้นนะคะ
ทีนี้คำถามที่ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่นำคนไทยในเมืองอูฮั่น

เมื่อวานนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ลงพื้นที่ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ไปเรียกขวัญเรียกกำลังใจ
เชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะเดินทางไปแบบนี้นะคะ มีประเด็นหนึ่งนายกพูดน่าสนใจบอกว่าพร้อมจะนำคนไทยในอู่ฮั่นกลับประเทศทุกเมื่อรอเพียงทางการจีนอนุญาตเท่านั้นตอนนี้นายกรัฐมนตรีย้ำชัดเลยนะคะว่าตอนนี้เปลี่ยนแผนแล้ว
ก่อนหน้านี้จะนำ สี่ร้อยสามสิบ ของทหารไปรับคนไทยในอู่ฮั่น
แต่ว่ามันติดเรื่องของกระบวนการเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นจะจ้างเครื่องบินพาณิชย์เช่าเหมาลำ
ไปรับคนไทยในอูฮันตอนนี้รออย่างเดียว
รอเพียงทางการจีนอนุญาตเท่านั้นฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็พร้อมที่จะรับ
โดยเฉพาะอู่ฮั่นก่อนนะ ก็รับกลับมา เครื่องพาณิชย์เครื่องบินใครต้องเครื่องบินเราไม่ใช่เหรอ เออสายเอเชียเขาบินอยู่ที่นี่อยู่ตอนนี้เขาไม่ให้บินก็ต้องขอไฟล์จากนี่ไปบินไปโน่นแล้วบินรับกลับเข้าใจยัง เออไม่ใช่เรียกรถแท็กซี่ดิเธอ เออ เออไม่ใช่รถแท็กซี่นะจะเรียกได้ง่ายขนาดนั้นก็พร้อม ที่จะใครอยาก

นะหมอหนูหมอหนูคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้

คือคุณอนุทินก็ย้ำนะคะว่า
ตอนนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนา
ในจังหวัดเชียงใหม่ตามที่มีกระแสข่าวลือ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีภาพของชาวจีนล้มฟุบลงใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ข่าวล่าสุดเลยก็คือ
มีนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนเสียชีวิตแบบยังไม่ทราบสาเหตุ

ตอนนี้ขอให้ทุกคนรับข่าวอย่างมีสติ
พร้อมยืนยันว่าการจะไปรับคนไทยในอู่ฮั่นกลับ
จะต้องมีมาตรฐานที่ทำให้เกิดความมั่นใจ

แม้ท่านอธิบายแบบนี้เราก็เข้าใจ
มันมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วทำไมญี่ปุ่นทำไมสหรัฐอเมริกา

คุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอวันนี้ว่าจะมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้าง
เพราะอะไรเพราะที่เราพูดแบบนี้
มันมีเสียงเรียกร้องมาจากคนไทยที่ไปเที่ยวจีน
เขาฝากบอกไทยรัฐทีวีมาชื่อว่าคุณจิรเดชปันทวัน
เป็นชาวอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีการวีดีโอคอลคุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐนะคะ
บอกว่าขอเถอะขอไทยรัฐช่วยหน่อย
เป็นกระบอกเสียงสื่อสารไปยังรัฐบาลไทยหน่อย
ให้เข้ามาช่วยตนเองและครอบครัวที่ติดอยู่ที่ บ้านพัก ของ ญาติ แล้วอาหาร การกิน

ซึ่งผงหยางห่างจากเมืองอูฮันสักประมาณร้อยกิโลเมตรเท่านั้น

หลังจากที่ตัวเขาเดิมทีเดียวตั้งใจจะพาครอบครัว
ไปพักผ่อนที่เมืองหนังซาง
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาก็คือช่วงตรุษจีน
ปรากฏว่าพอลงเครื่องปุ๊บโอ้โห

ทีนี้ก็เลยต้องรีบเดินทางไปพักที่บ้านญาติที่เมืองผงหยาง
ตอนนี้ติดอยู่ในบ้าน
ไปไหนไม่ได้เลยค่ะเหมือนติดคุก
เพราะถนนหนทางกลายเป็นเมืองร้างหมดเลยนะคะ
ร้านค้าก็ปิดเกือบหมดหน้ากากอนามัยก็ไม่มีหาซื้อไม่ได้
ถ้าหากมีเครื่องบินจากทางการไทยมารับก็พร้อมที่จะกลับทันที
เพราะทุกวันนี้โอ้คุณคุณจิเรตเล่าให้ฟังน่าเห็นใจมาก
ทุกวันนี้กินข้าวกับไข่ต้มที่ญาติเตรียมตุนไว้สะสมไว้ช่วงตรุษจีน
มีไข่ต้มกับข้าวสวยประทังชีวิตณตอนนี้
ฟังเสียงจีรเดชคนไทยในจีน
ที่ตอนนี้เขาได้รับความเดือดร้อนส่งเสียงถึงรัฐบาลค่ะ
ไม่อยู่แล้ว แม่มันหนาวเลยครับพี่อากาศลบสามองศาอากาศก็สามองศาทุกวัน ตตอนนี้ประมาณสามตอนนี้ประมาณสามองศา
ตอนนี้ สามองศาครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีผู้คนสัญจรนะครับพี่เพราะว่าถนนหนทางแถวแถวหมู่บ้านที่จะเดินทางไปหากัน
นี่เขาก็เอาดินเอาดินมาถมครับเอาดินมาถมปิดกั้นถนนไม่ให้ ไม่ให้ให้ชาวบ้านเดินทางไปหากันไม่ให้รวมตัวกันพี่

ก็น่าเห็นใจนะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองด้วย
คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราติดตามข่าวกันนะคะ

นี่นะคะเราขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมแบบนี้

ดูเป็นข้อมูลเพิ่มเติมฟังหูไว้หูนะคะ

เคยสัมภาษณ์พิเศษ โหนโสรจะนวลอยู่ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย อ๋อ
การันตีได้ถึงความแม่นยำนะ
ถ้าได้ชื่อนี้มาเนี่ยนะคะแต่ว่าสัมภาษณ์เมื่อปลายปีที่แล้วนะ
ซึ่งโหนโสรัสทำนายเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดไว้ด้วย
บอกว่าข้อมูลอย่างนี้เลยมีนาจะเกิดโรคระบาด
เกิดภาวะขาดแคลนอุปโภคบริโภคเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาด
คนกว่าแสนจะชุมนุมในกรุงปักกิ่งเรียกร้องประชาธิปไตย
สหรัฐก็ไม่มีทางจัดการได้เป็นชะตากรรมของจีน
นอกจากนี้ทำนายเดือนถัดมาเมษายนบอกว่าเมษาจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก
สูญเสียครั้งใหญ่เกิดจากโรคระบาดด้วย
ไข้หวัดนกจะเข้ามาทำลายล้างชีวิตมนุษย์และสัตว์
หรือเป็นเชื้อไข้หวัดนกที่กลายพันธุ์ติดต่อมาถึงคนได้
ทำให้เกิดการสูญเสียเกิดความสยดสยองต่อวงการแพทย์
นี่ไงตรงเลยช่วงเดือนเนี่ยใกล้เคียงเลยนะคะ
เดือนพฤศจิกายนทำนายว่าเดือนดวงดาววิปริต
จะมีเชื้อโรคใหม่อันตรายจะมีข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์
เกิดการพบเชื้อโรคใหม่ที่แพร่มาถึงไทยด้วย
ลักษณะจะเป็นไวรัสบอกแบบนี้เลยนะเกิดกับใครยี่สิบสี่ชั่วโมงตาย
บอกแบบนี้นะคะอันนี้ฟังหูไว้หูนะคะเป็นข้อมูลนะคะ
อย่างละเอียดสิบสองเดือนนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์
ก็เป็นการทำนายว่าปีหน้าจะมีอะไรประมาณนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็ลองหาดูเพิ่มเติมได้นะคะอีกหนึ่งท่านดูเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายเช่นเดียวกัน
บอกว่าระวังนะปีนี้จะมีโรคระบาดจะกระทบต่อสุขภาพคนในประเทศ
เพราะกระทรวงสาธารณสุขในทางโหรศาสตร์ถือว่าอยู่ในดาวเสา
จะเป็นหนึ่งในหลายกระทรวงที่ถูกคราดก็คือไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งก็เป็นผลพวงจากสุริยุปราคาและจันทรุปราคา

ค่ะ เกี่ยวกับดาวเสาร์มีปัญหา ฉะนั้น
เมื่อไอ้กลุ่มนี้มีปัญหาเนี่ยรัฐบาลจะแก้ไงเพราะเป็นเป็นภาพใหญ่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศอะ ก็คงจะต้องลงไปอุ้มมันนะ เนี่ย
กระทรวงเกษตรก็มีปัญหา กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการ
คลัง กระทรวงพาณิชย์เนี่ยถูกคลาดหมดเลย หมดเลย กระทรวงเศรษฐกิจหมดเลย
สุขภาพด้วยและระวังโรคระบาดด้วยใช่ไหม

ย้ำคุณผู้ชมเป็นความเชื่อฟังหูไว้หูอย่างไรก็ตามเกิดขึ้นกับตัวเราด้วย
ระมัดระวังเตรียมตัวให้พร้อมล้างมือตลอดค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลที่เอามาฝากกันนะคะ
ก็ไว้ป้องกันนะคะกันไว้ดีกว่าแก้แย่เลยเดี๋ยวจะแก้ไม่ทันเนาะ